สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์

ก็เป็นขั้นตอนของอเมริกาเขาว่าจะส่งเมื่อไหร่อะไรยังไง
ซึ่งเดิมเนี่ยเราทำขอความร่วมมือไป
เนื่องจากเณรคำกระทำผิดในไทย

และเจ้าที่ของสหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกันทำงาน
พระองค์ไหนที่พุทธอิสระ

มาพุทโธภาวนา

จนกระทั่งถึงเนรคำ

คนพวกนี้ เวลาพูดก็ตาม

มันไม่ได้ ออกมาจากหัวใจชัดเจน

ก็เรียกว่าไม่ใช่พระจริงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์จริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ
ไม่ได้นิมนต์มาในรายการวันนี้นิมนต์โฟนอินแทนระหว่างรายการค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ผ่านมาหลายปีนะคะแล้วก็ข่าวขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ
เงียบไหมตกลงจะหาตัวได้หรือเปล่านะคะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็ชัดเจนแล้ว
ข่าวที่ออกมาในวันนี้แล้วก็เอาอย่างนี้ค่ะคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดดีกว่า
ใช้คำนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้ประมาณสี่ทุ่ม

แล้วถ้าย้อนกลับไปช่วงประมาณก่อนจะปลายปี สองพันห้าร้อย
คราวที่ออกมาภาพนะคะที่แชร์กันในอินเตอร์เน็ตนะคะ
การตั้งข้อสังเกตการสืบสาวราวเรื่อง
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อย
ตั้งแต่การแต่งองค์ทรงเครื่องการใช้กระเป๋า
การใช้แว่นตาการใช้ภาษณะในการเดินทางนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงการขุดขึ้นมาเรื่อย
ขุดความร่ำรวยขึ้นมาเรื่อย

มีโครงการมีโปรเจกต์อะไรบ้าง

มีการกล่าวหาเรื่องของชู้สาว
ขณะที่คนที่เป็นภรรยาบอกว่ามีลูกด้วยกัน

เรื่องมันใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายหนีค่ะ

แต่ต้องตามตัวถึงที่สหรัฐอเมริกา

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะคะ

มีภาพออกมาค่ะว่าก็ใช้รถขนาดใหญ่

ใช้รถขนาดใหญ่ในการเดินทางหาตัวไม่เจอสักที
แล้วข่าวก็มาว่าได้ตัวแล้ว
ได้ตัวแล้วก็สู้คดีกันอีก

ต้องมีการส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับประเทศไทย
จะถึงวันพรุ่งนี้ตอนแรกก็ตามข่าวกันจะอุทธรณ์ไหมสรุปไม่อุทธรณ์เดินทางพรุ่งนี้กลับถึงไทยวันขออภัยค่ะเดินทางแล้วจะกลับถึงไทยวันพรุ่งนี้ประมาณสี่ทุ่ม

ต้องเชิญท่านมาอธิบายให้ฟังหน่อยว่า
ตั้งแต่ตอนนั้นเรารู้อะไรเกี่ยวกับ
พระเนรคำอดีตหลวงปู่เนรคำคนนี้บ้างค่ะ
เราจะคุยกับอดีตรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
พันตำรวจโทพงอินอินทรขาวสวัสดีค่ะ

คือประมาณสักกรกฎาคมสิงหาคมปีห้าหกเลย

ซึ่งตอนนั้นก็คือในมือของท่านเลยแหละ

เพราะว่าคนก็รู้แบบต่อไม่ค่อยติดนะคะ
แต่เห็นว่ามีคดีใหญ่ทั้งนั้น

ความร่ำรวยมีครอบครัว
หลอกลวงเขาทรัพย์สินที่เมืองไทยอีก

ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดอีกแล้ว
ยังไงเขาต้องถึงเมืองไทยพรุ่งนี้สี่ทุ่ม

ทำไมมันดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตลอดเลยนะคะ

มีการไปร้องทุกข์ไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน

เงื่อนไขในจะเข้าคดีพิเศษ
ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในสมัยนั้น
ก็ติดต่อผมบอกว่า

ผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคง
ถามว่าได้รู้จักเนรคำมาก่อนไหม

มีคนพูดให้ฟังว่าเป็นพระดัง

สอนหนังสืออยู่บรรยายนักสืบอยู่นะครับ

ก็หาข้อมูลทั้งหมดของเนรคำนะครับ
นำมาสู่การวางแผนในการทำงาน
ซึ่งอันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความของ
การทำงานต้องเอาข้อมูลมากองรวมกัน
แล้วก็กำหนดประเด็นในการทำงาน

ที่มีการพูดถึงการหลอกลวง

เราคิดว่าถ้าตรวจสอบเรื่องการเงินเนี่ย

ขณะนั้น มีความคาดหวังและต้องการที่จะให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่างให้เร็วที่สุด
เราก็มองเห็นประเด็นว่า น่าจะเป็นประเด็นเรื่องหญิงสาวนี่แหละ นะครับ
ที่น่าจะทำความกระจ่างให้โดยไม่ยาก ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือเราไปพบว่าเนรคำเนี่ย
เคยมีอดีตภรรยาและมีลูกติด
ผมได้รับข้อมูลวันวันพุธวันพฤหัสหาข้อมูล
วันศุกร์เปิดตัวเสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่
ที่ศรีสะเกด แล้วเราโชคดีครับที่ภรรยาแล้วก็ลูกชายในขณะนั้นให้ความร่วมมือ
พูดข้อได้จริงทั้งหมด นะครับพาไปดูจุดที่เกิดเหตุที่มีเพศสัมพันธ์กัน
ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับเพราะว่าคดีนี้มีความละเอียดอ่อน
เราจะต้องแยกแยะให้สังคมให้ชัดเจนว่าคนนี้แท้ที่จริงคือพระ
ที่ประชาชนศรัทธาหรือมาอาศัยความเป็นพระ
เพื่อหาประโยชน์อย่างอื่น
เพราะว่าขณะนั้นต้องยอมรับว่าเนรคำเนี่ย
มีผู้ศรัทธาเชื่อถือค่อนข้างเยอะ
ถ้าเราทำคดีไปโดยไม่ นำข้อได้จริงให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยเร็วเนี่ย
การทำคดีจะเป็นไปได้ไม่ง่ายเลย

จะแร่งต้านนะครับสิ่งที่เราทำก็คือทำข้อได้จริง
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือตรงนั้นนะครับ
ซึ่งเราแสดงให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเนรคำตั้งแต่เป็นเนรแล้วเนี่ย
มีเพศสัมพันธ์ มีลูก แล้วก็มีอะไรกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
มีคนรู้คนเห็นมียายมีพ่อมีแม่รู้เห็นหมดนะครับ
ตรงนี้ ข่าวก็ออกไป
แต่สิ่งที่เราต้องดำเนินการควบคู่ไปอีกก็คือเรื่องในการตรวจสอบแหล่งทรัพย์สินอื่น
แล้วก็มีผู้หญิงอื่นอีกนะครับ
ซึ่งต้องใช้เวลานะครับการตรวจสอบ
เอาประเด็นเอาประเด็นหลักๆก่อนเรื่องคำสอนนะครับ
ถามว่าเนรคำเนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นเนรคำเนี่ย
อันนี้ผมตั้งไว้ว่าเป็นเนรคำสองแล้วกัน
เพราะก่อนหน้านี้เราพบเคสว่าเคยมีคนอ้างชื่อเป็นเนรคำมาก่อน

แต่ชื่อชื่อหนึ่งแต่ว่าอ้างตัวว่าไปลงไปพบพญานาค
ชื่อเดียวกันแต่เป็นอีกคนนึง ลงไปไหนนะคะ ค่ะ ครับ ไปพบพญานาค
แล้วก็ทำสตอรี่เขียนหนังสือเหมือนกัน
แต่ว่ากระบวนการก็คือทำได้ระยะหนึ่ง
ก็ไปพลาดที่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกเหมือนกัน
แต่เนรคำอันนี้ก็มา
ผมไม่ทราบว่าเขาจะไปเรียนรู้มาหรือเปล่า
แต่ว่ามันคล้ายกันตรงที่ว่าเขาก็สร้างสตอรี่ขึ้นมาว่า
มีการไปพบกับพระอินทร์หรือพระพุทธเจ้า นะครับ
แล้วก็ ใช้สิ่งที่เหนือกว่าก็คือใช้โซเชียลมีเดีย
สมัยนั้นก็คือเว็บไซต์ นะครับ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันไปได้ไกลกว่าสื่อที่เป็น สมุดหนังสือ
ซึ่งเนรคำก็เขียนหนังสือหลายเล่ม
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยเห็น

ตรงกันข้ามกับสื่อที่ผ่านโซเชียลมีเดียทำให้หลายคน

คนในที่อยู่ประเทศไทยอยู่ที่ไกลก็ศรัทธา
คนมีชื่อเสียงนักธุรกิจก็ศรัทธา
คือเนรคำมาในยุคที่พร้อมจะเผยแพร่ชื่อเสียงของตัวเองง่ายกว่าสมัยก่อน
หาข้อมูลวันหนึ่งแล้วก็จะเตรียมแล้วก็ลงพื้นที่เลย
คือโชคดีตรงที่ว่าพยานโดยเฉพาะเกี่ยวกับชู้สาวเนี่ย

ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะตอนนั้นตอนที่ตอนที่ตั้งคณะของท่านขึ้นมาเนี่ยนะคะ
แล้วรวบรวมข้อมูลตอนนั้นเณรคำอยู่เมืองไทยหายอยู่หรือว่ารู้แล้วว่าไปต่างประเทศนะคะ
ตอนนั้นข้อมูลที่เรามีคือเหมือนกับได้รับเชิญไปที่ต่างประเทศแล้ว

ทีนี้ค่ะพอเริ่มต้นจากเอาเรื่องชู้สาวก่อน
ถ้าที่ฉันใช้ข้อเก่าหาตามรายลักษรผิดขออภัยนะคะ

เรื่องผู้หญิงเสร็จแล้วพอลงพื้นที่ก็ดูว่าไม่น่าจะยาก

หรือแค่นี้พอแล้วตามตัวเอามาให้ได้ก็ได้แล้วคะ
ความจริงเรื่องผู้หญิงแค่คนนี้ที่เราเจอนะครับ
แต่ว่า ในข่าวสารหรือข้อมูลที่เราพบทั้งข้อมูลเชิงประจักษ์ด้วย
อันนี้ครับยังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกหลายคน

ในการที่จะหาพยานใครสักคนหนึ่งที่จะมาพูดว่าตัวเองไปมีอะไรกับพระ
ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างลำบากนะครับพยานบางคน
พยานบางคนเราก็พบครับแต่เขาก็ไม่พร้อม

ผมให้จบให้จบประเด็นชู้สาวก่อน ได้ค่ะ
ประเด็นชู้สาวเราเราโชคดีตรงที่ว่า

ภาพแด่สาธุชนเนี่ยก็คือพี่น้องเขา

แต่ว่าประเด็นที่เราคือพยายามหาทุกวิธีทาง
ต้องเรียนว่าพยายามหาทุกวิถีทาง
การที่ไปเจอพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานที่เป็นเสี้ยนหมาก
ลองคิดดูว่ามันต้องมีโชค

ปรากฏว่ามีคราบมีคราบดีเอนเอติดอยู่
เมื่อไปตรวจเปรียบเทียบกับลูกชายก็มีความสัมพันธ์กัน

ในประเด็นเรื่องภาคผู้เยาว์ในประเด็นเรื่อง
การมีกระทำชำราวกับเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ใช้ความเชื่อในการที่ตัวเองเนี่ย มีมี มีความสามารถผมใช้อย่าง

ปางมรกตขนาดใหญ่แล้วก็สร้าง อุโบสถศาลาครอบขนาดใหญ่
ซึ่งได้เงินมาจำนวนมาก
เป็นหินสีเขียวซึ่งประเด็นนี้ชัดเจนที่สุด
นะครับเพราะฉะนั้นเขาอ้างว่าเป็นมรกฏก็คือเท็จ
ข้อจริงก็คือหินสีเขียว
นะครับอ่าแล้วเงินไปไหนอะ นะครับ อืม

เอาเงินไปซื้อรถเบนท์นะครับหกสิบกว่าคัน
แล้วรถเบนท์นั้นนะครับไม่เคยเปลี่ยนเป็นทะเบียนป้ายสีขาวเลย

ใช้เงินตรงนี้ค่อนข้างมาก
คือที่เขาซื้อเนี่ยเขาซื้อเพราะเขาชอบ
หรือเพื่อฟอกเงินคะ?

มีเงินก็อยากแค่สะสม
ชอบผู้ชายชอบใช่ไหมคะรถ
หรือว่าจริงตั้งใจเหมือนตั้งใจเป็นกระบวนการฟอกเงิน
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองส่วนนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราพบก็คือ
มีการเงินเอาเงินไปดูแลผู้หญิง
ภาพที่เราเห็นที่แด่สาธุชน
ภาพที่เราเห็นบ้าน
ก็เรามีการสอบพยานไปแล้วนะครับว่า

รวมถึงเรื่องอื่นที่

พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอื่นด้วย
ซึ่งเรื่องพวกนี้เราก็ดำเนินคดีในเรื่องของการช่อโกง

เพราะว่ามีเงินบางส่วนเนี่ย

แล้วมีความสัมพันธ์กับสำนักสงฆ์ที่เล็กเอลซินอร์
มีความสัมพันธ์กับ เรื่องของยานพานะ ที่อยู่ที่อเมริกา
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในสำนวน
ถ้าสมมุติเอาตอนที่ไปดูพื้นที่ก่อน
แล้วไปเจอทั้งอดีตภรรยาแล้วก็ลูก

มีพี่น้องมาอ้างด้วยว่าไม่ใช่เน้นคำ
เขานั่นแหละนะคะสุดท้ายได้ตรวจทางวิทยาศาสตร์

ส่วนเรื่องของการไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหรือเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะ

ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยมีใครยอมมาเป็นพยานให้ดีเอสไอไหมคะ
ต้องเรียนว่ารายละเอียดผมคงพูดมากไม่ได้

แต่ว่าพูดว่าเรามีพยานพอสมควร
แต่ว่าประเด็นเรื่องของภรรยาของลูกยังไม่จบนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปดำเนินคดี
ปรากฏว่าพยานนี้เราเอาเข้าโครงการคุ้มครองพยาน
แต่ปรากฏว่ามีกระบวนการที่เข้ามาเข้ามาปั่นป่วน
ดึงพยานนี้เอาไปซ่อนนะครับ
พยานสำคัญบางปากเอาพยานไปซ่อนนะครับซึ่ง
คนทำคือก็ลูกศิษย์ลูกหาไหม?

แต่ว่าจะเรียนให้ว่าไม่ง่าย
เราใช้เวลาในการควานหาตัวพยานสำคัญนะฮะ
จนกระทั่งเราเราเจอตัวนะครับ
แล้วก็เอาพยานสำคัญ ขึ้นเบิกความได้สำเร็จ

เห็นได้ว่ามีการเข้ามาปั่นป่วน

ผมคิดว่าคดีนี้มันมีความท้าทายนะครับ

ตอนที่เป็นข่าวก็แค่เอ๊ะตามตัวอยู่ไหนตามตัวอยู่ไหน
เป็นเรื่องยากครับเป็นเรื่องลำบาก
ที่จะสู้กับอาชญากรรมที่มีเงินค่อนข้างเยอะ

ทีนี้ในส่วนของการที่จะมีพยานที่มีความสัมพันธ์
เหนือจากภรรยาซึ่งมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ย
มีบ้างที่ยอมมาเป็นพยานให้ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ

แล้วก็เรื่องของการหลอกลวงนะคะที่บอกว่าตัวเองไปพบใครมาบ้าง
แล้วก็ต้องทำเหมือนกับมีภารกิจที่ต้องทำแบบนี้ให้ได้
สรุปแล้วมรกฏไม่ใช่ที่จะเอามาสร้างพระแก้วมรกฏ

เพราะฉะนั้นเงินปัจจัยต่างที่ลูกศิษย์ลูกหาได้มา
ก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้ตามตามความตั้งใจตอนแรกนะคะ
ทีนี้ค่ะเงินตอนที่ตอนที่ท่านลงไปเนี่ยนะคะ
เงินเนี่ยไปไปก่อนหน้านี้แล้วคือไปอยู่รอที่อเมริกาแล้วเยอะไหมคะ
หรือไปพร้อมกับตัวเนรคำหลังจากที่รู้ว่าโดนแน่แล้วเนี่ย
ไปอีกเยอะไหมคะแล้วเหลือเมืองไทยเท่าไหร่

รออยู่นานแล้วไปพร้อมกันกับตอนหนี
กับบางส่วนเอาไปไม่ทันยังอยู่เมืองไทยเยอะไหมคะ?
รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยครับเราสอบพยานที่เกี่ยวข้องเน้นคำ
เป็นคนดูแลเกือบทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ส่วนทรัพย์สินเงินทองต่างผมเชื่อว่าบางส่วนก็มีการนำไป
เรามีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการ นำเงิน จากไทยไปอเมริกา
มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่อง การนำเงินไปใช้
ในการเปลี่ยนแปลงลักษณะสภาพเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินตรงนี้
ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องของฟอกเงิน
ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการความผิดฐานฟอกเงินนะฮะ
เราได้มอบสัดส่วนนี้ให้ทางปปงแล้วก็ทางปปงก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ครับ
ตอนที่ตอนที่ท่านพงอินเล่าให้ฟังบอกว่า
คือที่ที่เขาไปสร้างอยู่ที่แคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกานะคะ

แล้วก็ค่อยทำเป็นอะไรเนี่ยวัดป่าขันติบารมีอะไรเนี่ยตาม

ตอนที่เขาไปซื้ออยู่แล้วเนี่ยเขาซื้อเหมือนกับ
สะสมทรัพย์สินของตัวเองในต่างประเทศอย่างนี้เหรอคะ?

คือเหมือนกับเขาซื้อไว้เหมือนกับเป็นบ้านพักตักอากาศในต่างประเทศหรือว่า
เขาซื้อไว้เตรียมหนีคะพฤติกรรมมันบอกไหมคะ
คือต้องบอกว่าเงินที่คุณได้มาคุณบอกว่าจะเอามาสร้างพระ

แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่น
ซึ่งมันไม่ใช่มันเปลี่ยนแปลงสภาพ

เปลี่ยนแปลงยักย้ายถ่ายเทเอาไปทำอย่างอื่น
มันก็จะเข้าความผิดฐานฟอกเงิน

สมมุติในส่วนของเป็นเงินสด

หรือวนเวียนอยู่กับเขาสักเท่าไหร่คะ?
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันก็คงวนเวียนนะครับ
แต่ว่าต้องพูดว่ารายละเอียด

ต้องบอกว่ารถเขาซื้อมาเนี่ยครับ

เพราะฉะนั้นรถจะไม่มีอยู่กับตัวเขานาน

ใช่ครับ เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไป เรื่อย เวียน เปลี่ยนไป เรื่อยๆ อ๋อค่ะ

คือรถเจ๋งเนี่ยคันสักกี่ล้านคะ
ที่เจอว่าแพงสุดที่เนรคำใช้เนี่ยค่ะ

เป็นรถที่เขาเช่ามานะครับ

ก็เป็นรถที่เขาซื้อเงินสดแล้วเขาก็เปลี่ยน

เครื่องบินก็เช่า มีระยอดไหมคะ? ครับ

ยังไม่ปรากฏนะครับ ค่ะมีมีอะไรอีกไหมคะ?
ที่เรายังไม่ได้รู้เลยว่าเนรคำมีนะคะ

เอาเท่าที่ท่านพงอินไปทราบมา

เนื่องจากภาพที่มันทำให้คนหันไปสนใจเนรคำ

นอกกายเขามีอะไรบ้างคะ

ที่เราได้ได้พูดคุยด้วย

อยู่ที่ประเทศอเมริกา

แล้วก็มีการนัดพูดคุยกันเพื่อจะมา

ไม่ได้มาทำอะไรเลย

แล้วก็สิ่งที่ตามกลับมาคือ
เห็นของที่เราเห็นเป็นภาพอย่างนั้นนะครับ
นี่คือนี่คือสิ่งที่

นั่นคือที่มา เวลาเขาไปซื้อของส่วนตัวเขา ครับ
เขาไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ เราเราไม่

เราก็เห็นจากพยานที่ที่เขาบอกว่าเนี่ยเขา
นัดที่จะมา มา

ให้จำวัดที่บ้าน

ปรากฏว่าก็ไม่ได้มาตามนัด

เป็นจริงแต่ว่าตอนที่เขาไปทำอะไรยังไงนี่

น่าจะช้อปปิ้งที่นู่นนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้าจะโฟนอินอีกหนึ่งท่านที่บอกว่า

สงสัยใครเรียนสรุปความนะคะคือ

คิดว่าใครผิดเนี่ยมักไม่รอด
เดี๋ยวกลับมาในมุมของสงฆ์บ้าง

ขั้นตอนในการไปตามถึงสหรัฐอเมริกา
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
เราขออนุญาตโฟนอินกับหลวงปู่พุทธอิสระทางสายโทรศัพท์แทน
ค่ะ ค่ะหลวงปู่สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หลวงปู่ได้ยินดิฉันชัดเจนนะคะ ค่ะหลวงปู่ตามข่าว ได้ยินได้
เนรคำแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหนักใจอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
คะ ทำไมคุณถึงถามฉันน่ะ คุณไม่ว่าเขาต้องเหรือว่าเขากังวลว่า เหตุผลอะไรทำไมจะมาถามฉันว่าฉันต้องกังวล
หลวงปู่ขออนุญาตขออนุญาตวางสายก่อนนะคะเดี๋ยวต่อใหม่นะคะ

คุณผู้ชมคะคือในส่วนของคดีเนี่ยนะคะ

เรื่องทรัพย์สินโดยที่อาจจะไม่ได้ต้องเกี่ยวข้องกับตัวเนรคำเลยก็ได้เนี่ย
จะเป็นงานของปปงคือทำเรื่องของการฟอกเงิน
แล้วก็ในส่วนของเรื่องทางสงฆ์
อันนี้จบไปนานแล้วจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
มีการประชุมกันก็คือเนรคำขาดจากการเป็นพระแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าถ้าจะยังมีลูกศิษย์ลูกหาตามกันไป
จะแต่งตัวแบบไหนจะสอนยังไงกัน
อันนี้ ก็แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะคะ
หลวงปู่พุทธอิสระเป็นคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้
แล้วก็ตามเรื่องนี้ในมุมของสิ่งที่เนรคำทำ
สิ่งที่เนรคำพูดแล้วก็เรื่องต่างๆที่บางส่วนเนี่ย

แล้วก็หลวงปู่ก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ
ว่า หลวงปู่ดำเนินดำเนินคดีกับใครก็มักจะไม่รอด

เดี๋ยวถ้าได้สายหลวงปู่เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกครั้ง
มาถึงเรื่องของการตามค่ะท่านพงอินค่ะ
ตอนตามเนี่ยทุกอย่างมันดูเสร็จสับแล้วในเมืองไทย
ไม่ได้ต้องการน้ำหนักอะไรมากไปกว่าเดิมแล้วเนี่ยนะคะ
คือในสายตาเราคือยากแล้วหรือไม่ก็นาน

ทั้งสองเลิกพูดถูกต้องเลยครับ
ยากด้วยแล้วจะต้องนานด้วย ถ้าอาชญากรใด
หลบหนีไปต่างประเทศแล้วกระบวนการนำจับตัวมานี่
ค่อนข้างยากต้องใช้เวลา
จนมาถึงปีนี้นี่ถือว่า
อย่างคนทำงานเริ่มต้นนะคะคือเร็วกว่าที่เราคาดไว้
หรืออยู่ในระยะที่เรากะไว้ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้คะ
กันยายนสรุปสามเดือนเสร็จแล้ว นะครับ
คดีใหญ่ขนาดนี้สังคมเห็นว่าเราทำเร็ว
สิ่งที่เราทำอีกต่อไปคือเรื่องของการตัด

ค่ะ คือสิ่งที่เราทำก็คือเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้ทางคดีอาญา
ไปให้ฝ่ายสงฆ์ผู้ปกครองสงฆ์
เพื่อให้ต้องประราชิก
ซึ่งขบวนการนี้มันยืดเยื้อมาตั้งนาน
สุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีการออกคำสั่งต้องประราชิก
สิ่งที่เราทำต่อมาคือการตัดหนทางการเคลื่อนไหวของเนรคำ

ซึ่งเราก็ทำสำเร็จโดยเอาข้อมูลชุดเดียวกันไปเสนอ
สิ่งที่เรากังวลต่อมาคือเรื่องของการ
ดำเนินการตามความร่วมมือระหว่างประเทศ

เรากลับมาคุยกันกับหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ถามหลวงปู่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีกแล้วใช่ไหม
เนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้หลวงปู่หลวงปู่เหมือนแซวดิฉันกลับว่าอะไรนะคะ
คุณทำไมถึงต้องมาจ้องถามถามฉันพระในประเทศไทยมีตั้งสามแสนกว่า

หลวงปู่ค่ะไม่แน่ไม่ใช่ทุกรูปที่จะพูดได้ตรงไปตรงมา

เพราะหลวงปู่เองก็ตามเรื่องนี้มาแล้วเหมือนกับเพิ่มข้อมูลในข่าวให้ซะด้วยซ้ำไปในการตามข่าวเนรคำนะคะ
จะเห็นหน้าฉันที่จะไปยื่นเรื่อง
เขาคงจะจำฉันได้ฉันเป็นคนขึ้นไปแล้วก็ยื่นเรื่อง
แล้วก็ให้ตรวจสอบเรื่องพฤติกรรมของเนรคำในปีห้าหก
แล้วก็แถมยังแนบอยู่ในซองสีน้ำตาล
เรื่องกรณีเงินทอนให้กับคุณคาริสไปอีกด้วยเนี่ย
ซึ่งคุณธาริสก็เชิญฉันไปนั่งคุยกันตัวต่อตัวที่ในห้อง

ทีนี้วันนี้ถ้าหากว่า
ดีเอสไอสามารถเอาคนผิดมาลงโทษ

เพราะว่าคดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างว่า

ถ้าหากว่าทำผิดในแผ่นดินนี้เราต้องต้องได้รับโทษ
ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า
คนที่กังวลว่าเมื่อไหร่จะจัดการกับธรรมชโยสักทีก็
หลายคนคงจะคลายกังวลไปได้ในระดับหนึ่งว่า
ต่อไปก็คงจะถึงคิวธรรมชโยแล้วมั้ง
ค่ะซึ่งซึ่งหลวงปู่ตัวตัวหลวงปู่เองนะคะหลวงปู่คลายกังวลไหมคะ

ธรรมชโยก็คงต้องโดนอย่างนี้เหรอคะหลวงปู่คิดอย่างนี้เหรอคะ

ช้าเร็วก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะเนรคำก็ต้องหลายปีนี่

มันกบถือว่านานเหรอคะ?
เขาก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเขาก็ทำได้ชัดเจน

หลายเรื่องมากเลยนะถ้าทำให้มันจบนะ
มันก็จะได้ศรัทธาได้กำลังใจจากประชาชนคนทั้งประเทศ
หลวงปู่คะพอมีเรื่องเนรคำเนี่ยถึงแม้ว่าเนรคำกลับมาเนี่ย
มีเรื่องคดีอาญาอาจจะต้องเข้าคุกหรือโดนปรับอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ขอย้อนกลับไปแบบสรุปรวมว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอดีตพระรูปใดก็แล้ว
แต่ต้องคดีต้องศึกออกไปแต่ว่ารักษณะที่ออกไปก็ยังมีคนศรัทธา
มีลูกศิษย์ลูกหาคนที่พร้อมจะให้ปัจจัย
คนที่พร้อมจะสนับสนุนหลวงปู่มันไม่ได้หมดไปนะคะ
มันพูดยากนะคุณเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
เราไม่อาจไปก้าวร่วงความคิดเห็นของเขาได้
แต่ก็ชี้ให้เห็นว่าสังคมไทยยังมี
ยังมีปัญญาน้อยอยู่ยังมีความงมงายเยอะมาก
แล้วก็ยังเชื่อในสิ่งที่มันไร้เหตุไร้ผล

เราถ้ากราบใดที่เรายังมีการเห็นภาพคนไปนั่งไหว้ต้นกล้วยออกลูกกลางต้นอยู่
เราก็จะต้องมีคนอย่างเนรธรรมหรือว่าอีกหลายคนโผล่ขึ้นมา
แม้กระทั่งติดคุกแล้วก็ยังมีคนกราบก็ยังมีเยอะแยะคุณ
เราก็ไปปฏิเสธไปหักห้ามความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้
ก็ได้แต่รัฐบาลหรือว่าผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
คือ ขออภัยคนธรรมดาเนี่ยฉันไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยไม่ไม่ไม่คิดอะไรหรอก
แต่ไอ้นักบวชที่รู้ธรรมรู้วินัยนี่สิยังติดรูปโลโก้เนรคำกราบไหว้กันอยู่เนี่ย
น่ารังเกียจที่สุด อ๋อค่ะ เป็นคนธรรมดาที่ที่ที่อาจจะไม่รู้ศีลสองร้อย

สามร้อยสิบเอ็ดได้แค่ศีลห้าก็ไม่ค่อยครบก็ไม่เป็นไร
แต่ไอ้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนห่มเหลืองโกนหัวกับยังต้องไป นั่งกราบนั่งไหว้รูปของไอ้นักบวชประราชิกนี่

หรือว่ามี คุณไม่เห็นแล้วที่เขาออกภาพมาเนี่ยติดป้าย ในวัดอะไรขันติธรรมอะไร
ยังติดป้ายรูปเนรคำกันใหญ่มาโต มโหลาน
หมายถึงที่อื่นนะคะที่อื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาอยู่เดิมอะค่ะมีไหมคะ
ที่อื่นก็มีคุณพวกลูกศิษย์ลูกหาที่ยังยังเป็นพระนะเป็นนักบวชนะก็ดูในภาพ
ก็ดูในภาพที่เขาถ่ายออกมาที่ว่าต่างประเทศนั่น
พระระดับพระธรรมทูตมีความรู้ระดับไหน
คนจะไปไปเป็นพระธรรมทูตนี่ต้องได้รับการสอบคัดเลือกหรือไม่ก็ต้องมีความรู้ระดับที่พูดให้ฝรั่งเข้าใจได้อะ

แล้วก็ดูที่ยังกราบยังไหว้กันอยู่ยังเคารพศรัทธากันอยู่เนี่ย
ประเทศไหนคะ เห็น
เห็นอยู่ว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่เข้าใจยากกับความคิดของคนพวกนี้จริง
เหมือนเหมือนกับกรณีเงินทอนนั่นแหละ คนที่ออกมาต่อต้านเรื่องการตรวจสอบเงินทอนเนี่ยก็เป็นนักบวชนี่แหละ
หลวงปู่คะเนื่องจากเหลือเวลานิดเดียวแต่คิดว่าคิดว่านอกเหนือจากเนนคำนอกเหนือจากที่หลวงปู่ให้ตรวจสอบวัดพระธรรมกายแล้วเนี่ยนะคะหลวงปู่มีรูปไหนอีกไหม
โอ้ยหลวงปู่งั้นอย่างนี้เดี๋ยวขอให้
เดี๋ยวเราติดต่อหลวงปู่ไปอีกทีหลวงปู่รวบรวมไว้นะคะ

หลวงปู่คะยังไงวันนี้เราได้คุยกันสั้นสนทนาธรรมกับหลวงปู่สั้นนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้า เดี๋ยวรบกวนหลวงปู่อีกนะคะนมัสการหลวงปู่ค่ะ จ้า จ้า

คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ท่านพงอินบอกไว้ว่า

คิดว่าจะนานตอนแรกท่านพงอินก็คิดค่ะว่านาน
แต่ถ้าถามมาจนถึงตอนนี้ นี่เร็วกว่าหลายคดีนะคะ

แต่ยากแค่ไหนแล้วกว่าจะได้มาสักครู่ค่ะ
ตกลงยากยากขั้นตอนไหนคะ?
คือนับตั้งแต่เราทำสรุปสำนวนส่งไปพนักงานในการ
ขั้นตอนต่อมาคือมันยังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการในเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้นะครับ
ทางพนักงานในการต้องมาดูเนื้อหาของสำนวนให้มั่นคงก่อน

ซึ่งเราก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
หลังจากนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปก็ต้องส่งต่อไปอายการต่างประเทศ
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานกลางมันจะต้อง
มีการแปลสำนวนการสอบสวนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด

ซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลานะครับ
ถ้านับระยะเวลาสี่ปีถามว่ามากไหม
ผมถามผมตอบเลยว่าไม่มาก
เนื่องจากว่ากระบวนการที่เราทำมันต้องดูด้วยความรอบครอบ
เพราะคดีเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
แต่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องทำให้สำเร็จ
เมื่อเราทำคุยกับพนักงานในการให้การคดีพิเศษ
ไอ้การไปต่างประเทศจนกระทั่งหลักฐานเรามั่นคงแล้วนะครับ
สิ่งที่เราทำต่อไปคือการประสานงานกับ เจ้าหน้าที่ อเมริกา
ซึ่งการจับกลุ่ม ผู้กระทำความผิด

การจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็ต้องมีสนธิสัญญา
ถ้าไม่ผ่านถ้าไม่มีสนทิสัญญาก็ต้องผ่านกระบวนการของกระทรวงต่างประเทศ
เรื่องพวกนี้มันเป็นกระบวนการของเขา
ไม่ได้อย่างใจเราหรอกไม่เร็วอย่างใจเราใช่ไหมค
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าที่สำเร็จเรื่องนี้ได้นะครับ
เนื่องจากว่าตลอดเวลาที่เราไม่ได้มาพูดกับสาธารณชนก็คือ
เรื่องเราประสานงานระหว่างเราทำงานร่วมกันระหว่างอายการ
อัยการของอเมริกา เจ้าที่ที่ทำการจับกุมอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
เนรคำเนี่ยโดนรวบตัวโดนจับได้ที่ไหนคะ
ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่ลาสเวกัสนะครับ

กำลังยังไงคะลาสเวกัสคือตอนนั้น

เราก็ฟังจากข่าวเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้เราจะไปยุ่งไม่ได้เลยแต่ว่า

เป็นหลักกฎหมายสองรัฐคือกฎหมายที่อเมริกาก็มีไทยก็มี
ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวการทหาร
จนกระทั่งเขามั่นใจนำไปสู่การจับ
เมื่อจับเสร็จแล้วก็ต้องควบคุมตัว
เข้าสู่กระบวนการพิจารณาเรื่องการจะส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ฝ่ายเนรคำเขาก็ตั้งทนายขึ้นมา
ต้องสู้แต่เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
จนกระทั่งเมื่อตัดสินมาแล้วว่าส่งผู้ร้ายข้ามแดน

คืออยู่ในเหมือนกับเป็นรถรถบ้านอะเนาะแล้วก็

ทางไทยไม่มีหน้าที่ที่จะไป ดูว่าเนรคำอยู่ตรงไหน
แต่ว่าเรามีข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าเนรคำอยู่ตรงไหน
เพราะว่าตัวเนรคำเองก็มีคนเอาข้อมูลมา
มาเสนอให้เห็นว่าเขาขยับไปตรงนู้นตรงนี้
ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน
แล้วก็ ชี้จุดให้ทางการสหรัฐเนี่ยใช้ข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องเรื่องเรื่องกระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เขาเชื่อมั่นในพยานหลักฐาน
ซึ่งผมผมสรุปภาพใหญ่ๆว่าในเวลา สี่ ปีเนี่ยครับเป็นเป็นเวลาที่ผมคิดว่าไม่ช้าเลย
แต่ว่าแต่อาจจะไม่ได้อย่างใจ

นะครับแต่ว่า ถามว่าผมให้ย้อนคิดกลับว่ามีคดีไหนไหมครับที่มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้ไวอย่างเงี้ยครับ จะมองคะ อืม

เพราะว่าพอเราได้ยินข่าวอีกทีก็คือพรุ่งนี้แล้วจะมาถึงพรุ่งนี้แล้ว
คำถามคือว่าสหรัฐอเมริกาเขาคือการรับรู้ของเขาอะค่ะ
เขารู้ไหมคะว่าข่าวนี้ใหญ่แค่ไหน
ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องมากแค่ไหน
เขารู้หมดทุกอย่างตามข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไหมคะ?
เป็นหน้าที่ของเราครับที่จะทำให้เขารู้

การกระทำผิดโดยอาศัยความเชื่อศาสนา
มีความเกี่ยวพันกับความมั่นคงประเทศของเราอย่างไร
ความเสียหายที่เกิดกับผู้บริสุทธิ์
มันเกี่ยวข้องกันมันมีความสำคัญยังไงเรา
เราย้ำไปหลายครั้ง
ว่ากับอเมริกาว่าเราต้องการเป็นอย่างยิ่ง
และสิ่งสุดท้ายที่เราจะแสดงให้
ประชาชนได้มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมก็คือ
ตัวอย่างคดีเนรคำนะครับจะเป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นว่า
คดีคล้ายกันอย่างนี้ก็จะถูก ดำเนินการเช่นเดียวกัน
ยังคิดเลยว่า อีกรูปนึงเนี่ยสมมุตินะคะหรือว่าใดก็แล้วแต่ที่แบบเป็นพระ
หรือว่าเป็นคนที่แบบมีคนศรัทธา
สมมุติจะไปอเมริกาหรือไปอเมริกา

คดีลักษณะแบบนี้ในเมืองไทยยังคะ?
เรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับตัวผู้ทำหน้าที่

จะต้องทำงานคล้ายกัน
แต่ผมคิดว่าถ้ามีถ้าสมมุติไปประเทศเดียวกัน

ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นที่จะทำความเข้าใจ
เพราะในช่วงสองสามปีมานี้ก็ทำความเข้าใจเยอะ

ก็เป็นหน้าที่ที่ คนที่ทำงานเรื่องใหม่

แต่ว่าคิดว่านะครับทางประเทศถ้าเป็นประเทศเดิมนะครับ

ซึ่งไปอยู่ในมือของท่านพงอินตั้งแต่วันแรกเลย

คำถามคือท่านยังต้องไปขึ้นศาลอะไรยังไงอยู่ไหมคะ?

ผมคิดว่าทางพนักงานอายการ

ขึ้นเป็นขึ้นไปเบิกความในคดี

คือก็คงมีคนที่จะรู้เรื่องอย่างผมไม่กี่คน
เพราะฉะนั้นเนรคำก็ดีตัวผมก็ดี
ก็คงเอาข้อที่จริงไปพิสูจน์กันในศาล
ว่าข้อที่จริงมันเป็นอย่างที่สาธารณชนรับรู้ไหม

อดีตรองอธิบดีท่านนี้เนี่ยคือย้ายหน่วยไปประจำแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นคนที่จับมาตั้งแต่เริ่มต้น
และจะมีใครรู้ดีกว่านี้ไหม
ยังนึกชื่อไม่ออก ยังนึกชื่อไม่ออกนะคะ
มาเล่าให้ฟังว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด

พรุ่งนี้สี่ทุ่มเราต้องเห็นภาพเขาในเมืองไทยสำหรับอดีตเณรคำที่ว่านี้นะคะ วันนี้ขอบคุณน้ำพงษ์อินค่ะ ขอบคุณค่ะ ถามตรงๆลาไปก่อนค่ะพรุ่งนี้
ดนะคะคุณผู้ชมดูกีฬากับไทยรัฐทีวีนะคะแล้วเรามาใหม่ทุ่มตรงวันพฤหัสบดีสวัสดีค่ะ